ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุการณ์ชายชาวจีนอายุสี่สิบปี
ปีนขึ้นไปนั่งบนสะพานของสถานีรถไฟฟ้า
เหมือนกับว่าจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตายนะฮะ
ก็ต้องมีการไปเกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน
คุณผู้ชมไปดูภาพระทึกนี้พร้อมกันครับ
เป็นด้านบนของสถานีรถไฟฟ้าที่พญาไทยนะครับ
ตำรวจไปเกลี้ยกล่อมเนี่ยเขาเป็นนั่งอยู่แบบนี้ฮะ
เกรงว่าจะตกลงมาบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็เข้าไปพูดคุยกันกับผู้ชายชาวจีนคนนี้
ตอนเก้าโมงเช้าครับนั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่แบบนี้
นานสองนานครับเกือบชั่วโมงทีเดียวคุณผู้ชม
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นนั่งร้องไห้อยู่แบบนี้แหละครับ
คนเห็นก็โอ้ตกออกตกใจเดี๋ยวจะกระโดดลงมานะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสนพญาไทยมาเกลี้ยกล่อมสักพักหนึ่งครับ
เขาสะบัดรองเท้าทิ้งตกลงมา
เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเพราะเกรงว่าเขาจะทิ้งตัวลงมาด้วย
แต่ต่อมาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสักสิบโมงได้
ตำรวจก็สามารถเข้าไปชาร์จตัวเขาและลงมาได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยนี่ฮะล็อกแล้วครับ
อดเอาไว้ก่อนไม่ให้เขาร่วงลงมาข้างล่าง
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณพิชิตเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้นะ
นั่งอยู่คนเดียวร้องไห้ร้องห่มท่าทางไม่ดีเลยอะ
ก็เลยให้พักพวกที่วินอะวินรถข้างล่างอะรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะฮะ
โทรแจ้งตำรวจเข้ามาเพราะเกรงว่าเขาจะคิดสั้นและกระโดดลงมาฆ่าตัวตายครับ
เห็นตอนแรกเห็นเขานั่งนั่งร้องไห้อยู่แล้วก็คุยอยู่คนเดียวอะครับ

แต่เห็นเดินเห็นตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจเขาหรอก
เขาเดินไปเดินมานึกว่าเขานั่งเล่นกัน

ไม่ใช่แล้วเห็นเขานั่งร้องไห้ด้วย

คิดว่าคงไม่นานคงโดดแน่คงน้อยใจอะไรสักอย่างนี้
เขาโวยวายอะไรพูดอะไรไหมพี่
พิชิตเองก็เป็นคนขับวินอยู่แถวนั้นแหละครับ
นะฮะตำรวจที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปชาร์จตัวคือร้อย
ตำรวจโทเสกสรรสุพรรณพงศ์ครับ
ท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสนพญาไทยนะฮะ
สำหรับชาวจีนคนนี้มาทราบชื่อภายหลังคืน

ถามว่าทำไมต้องไปนั่งร้องไห้อยู่แบบนั้น

ทะเลาะกันกับเรื่องส่วนตัวหาทางออกไม่ได้
ก็เลยมานั่งร้องไห้ประชดแบบนี้แหละครับ

มาลงพญาไทยแล้วสุดท้ายไม่รู้เอาไงต่อดี
ก็เลยมานั่งร้องไห้อยู่แบบนี้
สุดท้ายก็ช่วยได้แล้วก็ประสานภรรยามานำตัวเขากลับไป
เคลียร์ปัญหากันที่บ้านเรียบร้อยนะครับ